อันนี้ฝันฝันปุ๊บบอกเลยว่าเป็นฝันดีนะคะ
ของคุณอาไกรสอนนั่นเองนะ

แฟนเนี่ยช่วยตีเลขกันหน่อยแล้วกันนะฮะ
คือเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวความฝันผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
ส่วนตัวไว้ลงไว้แบบนี้
ทุกปีตลอดสามสิบเอ็ดปีนะ
เมื่อคืนเนี่ยฝันถึงคุณพึ่งมาในชุดสีทองสวยมากเลยค่ะ

ฝันว่าคุณพึ่งเนี่ยนะแม่พึ่งไปร้องเพลงอยู่ที่ต่างจังหวัด

แล้วในฝันน้ำท่วมโอ้โหน้ำมาเต็มเลยนะฮะ
ในฝันนะคุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งตึงตัง
แม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยปวดฉี่
ส่วนตัวพ่อไกรสอนเนี่ยนะก็ต้องพาแม่พึ่งพุ่มพวงไป

พาไปแล้วเอาหัวแม่พึ่งจุ่มลงไปในน้ำ
แล้วป๊าก็บอกอีกอุ๊ยเดี๋ยวผมจะเปียกนะ
พอชิงช่องเสร็จเดินไม่ได้อีก

แล้วก็คงจะมาให้โชคแฟนละมั้ง

แล้วก็แนบรูปแม่พึ่งชุดสีทองเหมือนในฝันเลยคุณผู้ชม
เท่านั้นแหละไม่รู้จะซื้อเลขอะไรกัน

เหล่าชาวเน็ตพากันมาคอมเมนต์ตีความฝัน

บางคนบอกว่าสี่หกสองเป็นไง

ก็มาจากขี่ชิงช่อง
ก็คือหัวเนี่ยจุ่มหกเขมรลงไปในน้ำ
ก็คือพ่อไก่สอนกับแม่พึ่ง
ก็เลยเป็นสี่หกสองเป็นไง

หรือบางคนก็บอกว่าสี่หกสองอาจจะยากไป

ก็ครบรอบสามสิบเอ็ดปีการจากไป
รวมไปถึงหนึ่งสามคือวันที่แม่พึ่งเสียชีวิต
บางคนบอกว่าศูนย์สี่ก็อย่าลืมนะ
มันคือปีพศเกิดของแม่พึ่งพุ่มพวง
เกลี้ยงแผงแล้วหนึ่งสามสามหนึ่งหาซื้อไม่มี
แต่ถ้าเป็นส่วนตัวนะคะถ้าเอาหัวจุ่มน้ำ

ทิ้งไว้ให้คิด แต่ถ้าเจอน้ำหน้าบ้านดิฉันจะตีเป็นเลขเจ็ด

เอาไปกันต่อค่ะที่นักร้องหมอลำสาวนุษย์นุชนัน

แล้วก็โชว์เพลงใหม่อย่างม่วนเลยให้แฟนรายการได้ดูกันนะฮะ

เราไม่พลาดค่ะขอเลขเด็ดโค้งสุดท้าย

น้องนุษย์ชอบอยู่เลขเดียวเลยหนึ่งสามแล้วก็
สามหนึ่งเออน้องบอกชอบแบบนี้เลขแม่พึ่งคือ
น้องเองเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็ยกให้แม่พึ่งเนี่ยเป็นไอดอลอยู่แล้วด้วยนะคะ
การจักรไปของแม่พึ่งสามสิบเอ็ดปี

ตรงกันกับวันครบรอบการจักรไปของทั้งแม่พึ่งแล้วก็แม่ฮันนี่ศรีอีสาน

ซึ่งทั้งสองแม่เสียชีวิตไปเมื่อปีพุทธศักราช๒๕๖
ห้าร้อยสามสิบห้า สองห้าสามห้า เออ หรือเปล่า
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

ปีนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบสาม มิถุนา
และก็ สามสิบเอ็ด ปีการจากไปของแม่ฮันนี่ศรีอีสานด้วย
ซึ่งหนูก็เลยแบบหนึ่งสามสามหนึ่งต้องมาแล้วป่ะ
แล้วก็สามห้าห้าสามก็อย่าลืมเพราะว่าท่านเสียชีวิต สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พร้อมกันด้วย
เรียกคุณนุชนันได้เลยนะคะ

มาต่อกันที่พระเอกลิเกคนดังค่ะ
ใบ้เลขล่าสุดคนล่าสุดแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าเวลาที่ไปแสดงลิเกที่ไหนเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะที่วัดก็มักจะมีชาวบ้านบอกว่า
คุณกุ้งล้วงหน่อยล้วงลูกปิงปองให้หน่อย
ปรากฏล่าสุดนะคะเดินทางไปที่ศาลรักยม
บางเลนจังหวัดนครปฐมตามภาพที่เห็นเลยค่ะ

ส่วนคนนี้นะคะเหล่าชาวเน็ตนักเสียงโชคพากันซูมป้ายทะเบียนกันยกใหญ่เลยค่ะ

หลังจากเจ้าตัวโพสต์คลิปขณะไปร่วมถ่ายชีวิตโคกระบือค่ะ
กับหลวงพ่ออุ่นใจนะคะวัดถนนโค้งจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
จากโรงเชือดเลยคุณผู้ชมนะคะตามที่เห็นหน้าจอค่ะ
ซึ่งป้ายทะเบียนเนี่ยค่ะมาแล้วจ้ะ
บใบไม้หอหีบสามสี่แปดสระบุรีค่ะ
ไปที่นักร้องโอป้าลำเนินวงศกรค่ะ
ต้องบอกว่าเดบิวเข้าสู่วงการใบ้เลขอีกคนนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ เจ้าตัวก็โพสต์ข้อความสั้นๆแต่โดนใจนักเสี่ยงโชคว่า อา
อ้อมคอมก็ตรงเลยคุณผู้ชม
หรือว่าตรงไม่ต้องกลับอะไรอย่างนี้มั้ย

เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวคุณจ้านงพนีนะคะ
ที่โพสต์ภาพถวายสิ่งของมงคลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านภาพนี้เลยค่ะ

เป็นเลขจากทูบเอาใจนักเสี่ยงโชคค่ะ
นี่คุณผู้ชมนะคะนี่เลยนะคะเขาบอกว่า
เจ้าตัวไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านนะคะก็คือ

แต่แล้วแต่คนจะดูนะคะว่าเป็นเลขอะไรค่ะ
เอาเป็นว่านะคะเย็นนี้กรุณาเรียกดิฉันว่า ว่า
คุณแจ๊กกะรีนคุณเชอรี่คุณพลอยพิรมจิตค่ะ
เพราะทุกคนจะรวยพร้อมกันเลยใช่ไหมพลอย
แต่มันก็มีบางเลขที่เราซื้อไม่ทันจริงนะคุณผู้ชมนะ
เอาจริงถ้าเกิดว่าไม่ถูกรางวัลงวดนี้ก็ไม่ต้องเสียใจ
เพราะเราต้องทำมาหากินกันต่อไป